คุณผู้ชมครับการก่อวินาศกรรมเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายนหรือว่านายวันวันที่สหรัฐอเมริกา
เป็นเหตุการณ์ช็อกโลกนะครับเกิดขึ้นมาสิบเจ็ดปีแล้วครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า สามพัน คน
แต่ว่าผ่านมาถึงวันนี้ยังคงมีผู้เสียชีวิตตามมาอีกกว่า สองพัน คนนะครับ
แล้วก็มีอีกนับหมื่นคนที่ต้องเป็นมะเร็งเป็นเพราะสาเหตุอะไร

บรรยากาศที่กราวซีโร่ในนครนิวยอร์กของสาวรัฐ
เช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปกคลุมไปด้วยความเศร้า
นี่เป็นการไว้อาลัยเหตุวินาศกรรมรุนแรงสำหรับชาวอเมริกันและคนทั้งโลก
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน คนเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
เสียงระคังนี้ดังขึ้นในเวลาเดียวกับที่เครื่องบินโดยสาร
ก่อนที่ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ตึกใต้ก็ถูกเครื่องบินอีกลำชน
เดิมถูกแปลงให้เป็นสถานที่ไว้อาลัยขนาดใหญ่
ชื่อของผู้เสียชีวิตถูกสลักไว้ ไม่มีใครลืมพวกเขา
โดยเฉพาะญาติของผู้สูญเสีย
ซึ่งเป็นอีกจุดที่คนร้ายจี้เครื่องบินพุ่งชน
รองประธานาธิบดีสาวรัฐ

เป็นสถานที่สุดท้ายของผู้โดยสารและลูกเรือเที่ยวบิน เก้าสิบ
ซึ่งพวกเขาขัดขืนการจี้เครื่องบินที่คาดว่ามีเป้าหมายพุ่งชนอาคารรัฐสภาสหรัฐ

ประธานาธิบดีทรัมป์ยกย่องพวกเขาว่าเป็นฮีโร่แห่งเที่ยวบิน เก้าสิบ
ที่ทำให้ทุ่งย่าแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านทรราช
การสร้างชีวิตที่เหมือนกับฮีโร่แห่งเที่ยวบิน๙๓
ที่นี่เป็นสถานที่สุดท้ายของอเมริกา
ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของโลกโลก
อเมริกาจะไม่เคยต้องส่งตัวตัวต่อต้านที่สุดท้าย
นี่เป็นอีกหนึ่งการรำลึกโศกนาฏกรรมที่สร้างความเจ็บปวดให้กับชาวอเมริกันมากที่สุด
และเป็นความเจ็บปวดที่ไม่จบลงง่าย
แม้จะผ่านไปแล้ว สิบเจ็ด ปี แต่ล่าสุดมีสถิติที่น่าตกใจ
ที่ทำให้ผู้ประสบเหตุและเจ้าหน้าที่เจ็บป่วยจากโรคต่างๆ
และทยอยเสียชีวิตไปอีกกว่า สองพัน คน
เช่นฝุ่นละอองหรือสารพิษจากการหลอมเหลวโครงสร้างอาคาร
พุ่งสูงกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากการวินาศกรรมภายในสิ้นปีนี้
สถิติล่าสุดยังระบุด้วยว่า
และชาวบ้านเกือบ หนึ่งหมื่น คนกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งจากการทำงานในตอนนั้น
เนื่องจากเจ้าหน้าที่จำนวนมากไม่มีเครื่องป้องกันที่ดี
รายงานระบุว่าน่าจะมีผู้ตกอยู่ในความเสี่ยง
และในจำนวนนี้ยังไม่รวมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์โดยตรง
และผู้บาดเจ็บทางใจจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวันนั้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน